แล้วพอไปถึงเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อ

มันต่อแบบต่อคร่อมสะพานไฟตรงนี้
แล้วก็เลยทำให้ไม่ผ่านมิเตอร์ไม่ต้องเสียค่าไฟค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงรวมถึงตำรวจ
เอาหมายสารสมุทรปราการไปตรวจค้นที่อาคารพาณิชย์
หลังนี้อยู่ที่ซอยมังกรนาคดีที่แพร่กษาที่สมุทรปราการค่ะ
ทีนี้มันมีการลักลอบใช้ไฟหลวงเพราะอะไร
ต่อคร่อมสายไฟคือไม่ผ่านเครื่องวัดของการไฟฟ้า
อาคารนี้นะมันเป็นอาคารที่แบบปิดไว้ไม่มีใครอยู่
เจ้าหน้าที่ตัดกุญแจเลยตัดเสร็จปั๊บเข้าไปตรวจค้น
พวกอะไหล่เครื่องคอมแบบตั้งโต๊ะมีเพียบเลยนะ
แล้วตรงใกล้ๆกับมิเตอร์ไฟเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการลักลอบ
ต่อคร่อมสายไฟก็ได้ตัดสะพานไฟก่อนป้องกันอันตรายแบบนี้
ทีนี้ชั้นหนึ่งเสร็จแล้วปั๊บขึ้นไปชั้นสองด้วย
ชั้นสองเนี่ยผนังตรงห้องนอนเนี่ยถูกปิดเหมือนกับมีฟองน้ำซับเสียงอยู่อะค่ะ
ทุกด้านเลยนะแล้วพอไปดูในห้องเนี่ยมีเครื่องขุดเงินสกุลดิจิทัล
เครื่องขุดบิตคอยน์วางอยู่บนชั้นเพียบเลย
อันนี้ชั้นสองขึ้นไปดูอีกชั้นสามเพราะว่าที่อาคารพาณิชย์นี้
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นปรากฏว่าห้องนอนก็โดนทำแบบเดียวกันเลย
แล้วก็นี่เจอเครื่องขุดบิตคอยน์เจออุปกรณ์ต่างเพียบเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่รื้อแผงมาทั้งหมดเลยนะแล้วก็ยกไอ้เครื่องขุดมาข้างล่าง
มี ห้าสิบ กว่าเครื่องอะคือขุดบิตคอยน์อะคุณผู้ชมมันจะต้องทำแบบต่อเนื่อง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พักแล้วเครื่องมันก็ร้อนมาก
ต้องใช้ไฟเยอะมากต้องเปิดแอร์เย็นมาก
แล้วจริงแต่ละเดือนเนี่ยนะค่าไฟที่อาคารนี้
น่าจะสักประมาณ สามหมื่น กว่าหน่วยถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ สองแสน กว่าบาท
แต่จริงแล้วพอเขาไปตรวจสอบอ้าวจ่ายค่าไฟหกร้อยกว่าหน่วย
เดือนละสามพันสี่พันเองอะทีนี้ค่าเสียหาย
จากการถูกลักลอบใช้ไฟนี้เดี๋ยวต้องไปดูนะ
ดูสัญญาเช่าว่าเฮ้ยผู้เช่าเนี่ยมาเช่านานแค่ไหนแล้ว
แล้วเบื้องต้นเขาบอกว่าค่าไฟรวมแล้วน่าจะเป็นหลักล้านบาท
แล้วแบบนี้มันเกิดความเสียหายกับประเทศเลยนะคะ ครับ